คือก็เป็นประเด็นร้อนตั้งแต่เมื่อวานช่วงเย็นที่ข่าวออกมา
กรณีของคุณธนทรแล้วก็กลายเป็นพาดหัวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้นะคะ
มติ แปดต่อหนึ่ง ศาลรัฐธรรมนูญสั่งธนาธรยุติปฏิบัติหน้าที่สส.
คือยังเป็นสสอยู่แต่ว่ายุติการปฏิบัติหน้าที่ทีนี้คำถามที่
จะยุติการปฏิบัติหน้าที่ตอนไหนวันนี้พรุ่งนี้เข้าประชุมได้หรือไม่
หลังจากที่เมื่อวานี้ตอนหัวค่ำ
คุณธนทรก็ออกมาแถลงที่พักอนาคตใหม่
ให้ประชาชนบอกว่าช่วยกันหน่อยช่วยกันพิจารณาหน่อย
ว่าผมได้รับความเป็นธรรมหรือไม่
เราต้องดูท่าทีของพักอนาคตใหม่ในสองวันนี้
แล้วก็ต้องดูกันไปยาวด้วยการที่คุณธนทรกำลังถูกพิจารณาแบบนี้
จะมีผลกับสอสอของพักอนาคตใหม่ที่เข้าสภาหรือไม่
ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องนี้ทางด้านรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย
คุณวิศนุก็บอกว่าคุณธนทรสามารถเข้าร่วมรัฐพิธี
เปิดประชุมรัฐสภาได้ช่วงบ่ายสามโมงวันนี้
ทีนี้เราพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศหน่อยค่ะ
ทั้งสสของแต่ละพักการเมืองรวมถึงสวเขาก็มีการนัดกันนะ
รวมตัวกันแต่ละจุด
เพื่อเตรียมตัวที่จะเข้าร่วมรัฐพิธีในช่วงบ่ายวันนี้อย่างคึกคักค่ะ
นี่พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่รัฐสภาใหม่
ก็มีสอสอชุดที่ ยี่สิบห้า เดินทางมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ครับ
เพราะว่าเตรียมตัวจะเดินทางพร้อมกัน
และไปเข้าร่วมพิธีเปิดประชุมรัฐสภา
ที่ห้องประชุมวิเทศสโมสรกระทรวงการต่างประเทศค่ะ
มีใครบ้างก็มีทั้งนายสุภาชัยใจสมุทร
จากพรรคภูมิใจไทยในวันอยู่บำรุง
จากพรรคเพื่อไทยในสงครามกิจเลิศไพโรธ
พักเพื่อชาตินายรังสิมันโรมพักอนาคตใหม่
นายชินวรบุญเกียรติจากพรรคประชาธิปัตย์
ทีนี้ก็มีบางพรรคนะคะที่เขานัดรวมตัวกันที่ทำการพรรค
เอาอย่างเช่นสสพักพลังประชารัฐ
เจ้าหน้าที่พักก็แจ้งบอกว่าหลังจากเสร็จสิ้นพิธี
จะมีการประชุมกรรมการบริหารพัก
ส่วนแกนนำพักเอาอย่างนายอุตมะนายสนธิรัตน์นายสุวิทย์นายกอบศักดิ์
ก็เดินทางออกจากพักไปพร้อมกัน
แล้วก็ไม่ได้แจ้งว่ามีภารกิจที่ไหนนะคะ
เช่นเดียวกันกับที่สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาสวชุดใหม่ค่ะ
ก็รวมตัวกันตั้งแต่ช่วงเช้า
ก่อนจะนั่งรถบัสไปเพื่อเข้าร่วมรัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภา
ใช่ครับก็เป็นการเตรียมความพร้อมไว้ของสสทุกคนนะครับ

ขณะเดียวกันมีคำถามนะครับว่านายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
จะสามารถเข้าร่วมรัฐพิธีในวันนี้รวมถึงในวันพรุ่งนี้ได้หรือไม่
หลังจากสารรัฐธรรมนูลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
เรื่องนี้สื่อก็ไปถามทางด้านของทั้งเลขาธิการสภาพผู้แทนรัศดร
คือนายสรศักดิ์เพียรเวศแล้วก็เมื่อเช้าก็ไปถามนายวิศนุเครืองาม
รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย โดยรองนายกวิษณุนะครับบอกว่า
นายธนทรเป็นสอสอตั้งแต่วันที่ได้รับคัดเลือกมาแล้ว
สามารถเข้าร่วมรัฐพิธีได้ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร
เพราะบุคคลที่ไม่ได้เป็นสอสอก็เข้าร่วมพิธีได้ตามคำเชิญเหมือนกัน
ประกอบกับเลขาธิการสภาพผู้แทนราชดร
ก็คือนายสรศักดิ์เพียรเวศก็ระบุเมื่อวานสื่อไปสัมภาษณ์นะ
คุณสรศักดิ์เพียรเวศก็พูดถึงการที่
คุณธนทรจะเข้าร่วมได้หรือไม่ทั้งรัฐพิธี
รวมถึงในวันพรุ่งนี้ที่จะมีการประชุมสภาพผู้แทนราษฎร
เพื่อจะโหวตเลือกประธานสภาเนี่ยนะครับ
เลขาธิการสภาพผู้แทนรัศดรเมื่อวานนี้ตอบอยู่สองครั้ง
ตอนแรกบอกว่าสามารถเข้าได้

แต่ทีนี้ก็มาบอกอีกครั้งหนึ่งว่า
คือตอนนี้ก็เหมือนกับเอายังไงยัง ไม่แน่ใจเพียงแต่ต
เพราะว่ายังไม่ได้รับหนังสือจากทางสารรัฐธรรมนูญมา นะครับ

ก็ยังไม่ได้รับผลคำวินิจฉัยของสารส่งมาเหมือนกัน
อีกทั้งศาลไม่ได้สั่งเพิกถอนสมาชิกภาพการเป็นสอสอ

ปัญหามันจะเกิดขึ้นตรงไหนรู้ไหมฮะ
ตรงที่จะขอใช้สิทธิ์ปฏิญาณตน
ได้หรือไม่ซึ่งรัฐธรรมนูลระบุว่า
ถ้าไม่ปฏิญาณตนก็ไม่สามารถทำหน้าที่ได้
ก็ขึ้นอยู่กับเลขาธิการสภาพผู้แทนราษดร
แล้วก็ทางประธานสภาพผู้แทนราชดรด้วย
ว่าจะมีการพิจารณาอย่างไรนะครับ
เพราะว่าการที่จะเข้าประชุมสภาพผู้แทนราชดร
นัดแรก ยี่สิบห้า พฤษภาคมเนี่ย
ทุกคนต้องปฏิญาณตนในที่ประชุม
แล้วเมื่อวานเลขาธิการสภาพผู้แทนรัศดรบอกว่า
ถ้านายธนทรปฏิญาณตนเรียบร้อยแล้ว

นั่นแหละต้องยุติการทำหน้าที่ทันที
เท่ากับว่าคุณธนทรก็ไม่รู้ว่าต้องออกจากสภาหรือเปล่า
ต้องออกจากทีโอทีหรือเปล่าหรือว่าจะโหวตได้ไหมนะฮะ
แต่เรื่องของการโหวตเลือกประธานสภาไม่น่าจะโหวตได้นะครับ
ส่วนความคืบหน้าต่างเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลคุณ

โดยเฉพาะเรื่องของจะเล่นในเกมในการชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราชดรหรือเปล่า
คือมันมีชื่อออกมาอยู่สี่ชื่อเหมือนกันนะคุณสืบสกุล
กรณีคนที่จะเสนออันนี้ของฝากฝั่งพรรคประชาธิปัตย์นะคะ
เขาบอกว่าพักประชาธิปัตย์น่าจะตัดสินใจในการที่จะลงเล่นในส่วนของการชิงประธานสภานะ
ค่ะรายชื่อสี่รายชื่อก็คือมีรายชื่อในชวนหลีกภัย
มีรายชื่อคุณบัญญัติบรรทัศน์มีรายชื่อของคุณอภิษฎเวชาชีวะ

ทีนี้ก่อนหน้านี้คุณชวนก็ออกมาเหมือนกับปฏิเสธแล้ว

คุณบัญญัติก็เหมือนกับออกมาปฏิเสธแล้ว
เสธนานแล้วบอกว่าอยากเป็นแค่สอสอธรรมดา
ใช่ค่ะส่วนทางด้านคุณอภิษฎเนี่ยคือก็บอกนะคะ
บอกว่าไม่มีความคิดเห็นเรื่องนี้
แล้วก็ตัวผมคงไม่ถูกเสนอชื่อชิงตำแหน่งประธานสภาพผู้แทนรัศดร
แต่มันก็ยังไม่แน่ไง
ใช่มันมีข่าวออกมาเมื่อเช้านี้เองนะครับบอกว่า
พรรคประชาธิปัตย์น่าจะเสนอชื่อคุณอภิษฎ
ลงชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร
เพราะต้องการให้เข้าไปแก้เดสล็อกทางการเมือง

ไม่ได้หมายความว่าพักจะไปร่วมรัฐบาล
แต่แค่ต้องการทำงานฝ่ายนิติบัญญัติเท่านั้นเอง
ก็ต้องรอดูนะครับช่วงเย็นวันนี้ สิบหกนาฬิกา
พักประชาธิปัตย์จะประชุมกรรมการบริหาร
หลังจากเมื่อวานมีการประชุมสมาชิกพัก
ให้สมาชิกพักแสดงความคิดความเห็นเต็มที่แล้ว
ใช่คือทีแรกเราก็คิดว่าเมื่อวานเราจะรู้ทิศทาง

มาเป็นสี่โมงเย็นวันนี้เดี๋ยวประชุมกรรมการบริหารพัก
ประชุมสสก่อนแต่ก็ยังไม่ได้บอกอีกแหละ
ประชุมเสร็จแล้วจะมีมติออกมาเป็นเอกฉันหรือไม่อย่างไร
ต้องจับตามองนะฮะแล้วก็ใครพักไหนที่จะเป็นคนโหวตเลือก

หรือประธานสภาจากพรรคพลังประชารัฐนี่สำคัญ

เมื่อเช้าคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณสสบัญชีราย
ชื่อพักเศรษฐกิจใหม่ไม่ได้เป็นหัวหน้าพักนะ

เมื่อวานเป็นกระแสออกมาว่าผมจะนัดแถลงตอนเก้าโมงเช้า
ที่รัฐสภาใหม่ย่านเกียรติกาย
ผมยังสงสัยกระแสข่าวออกมาได้ยังไง

แล้วก็ทราบดีว่าจะไม่บังควร
ให้สัมภาษณ์ใดก่อนจะมีงานรัฐพิธี
เปิดประชุมรัฐสภานะครับ
ซึ่งผมมองว่าอาจจะเป็นการที่ผมถูกกลั่นแกล้ง
อย่างไรก็ตามในส่วนกระแสข่าวที่ระบุว่า
สสพักเศรษฐกิจใหม่จะไปสนับสนุนพักพลังประชารัฐ
ผมขอยืนยันว่าข้อเท็จจริงจะเกิดขึ้นหลังจากนี้
ในช่วงเวลาที่เหมาะสมต่อไป
แต่ยังไม่ขอให้รายละเอียดใด
นี่คือคำให้สัมภาษณ์ล่าสุดของคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณ
สมาชิกพักเศรษฐกิจใหม่
เศรษฐกิจใหม่มีสอสอได้ทั้งหมดหกคน
ทีนี้ข่าวเมื่อวานที่ออกมา
ก็ออกมาบอกว่าตอนนี้ห้าคนเทไปอยู่พลังประชารัฐแล้ว
จากที่ก่อนหน้าเหมือนจะบอกว่าจะอยู่ฝากฝั่งเพื่อไทย
มีการลงนามสัตยาบันกัน

ยังไม่ชัดเจนนะต้องรอหน่อยนะฮะหลังรัฐพิธีนะครับ